เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที
สวัสดีอย่างเป็นทางการตะครับผม

ครับผมอ่าเราห่างหายไปหนึ่งสัปดาห์พี่บอย
เรา มีข้อแก้ตัวอะไรไหม พี่ตั๊ด
พี่ตาต้องอธิบายสิ่งที่หายไปนะครับ
เขาเรียกอะไรอะเข้าช่วงเลือกตั้งผู้ว่า
ใช่ใช่ กทม แล้วก็ มีงานค่อนข้างเยอะ
ก็เลย ทำ ไม่ทัน สารภาพตรงๆว่าทำ ไม่ทันหนีงานอ๋อ อ๋อ
ไม่ได้หนีงานนะ ไม่ได้หนีงานแต่ทำไม่ทัน
ขออภัยด้วยสำหรับคนที่รอติดตาม
นะครับก็นักเตะคนนี้ก็คือมาคัดแรดฟอร์ดนะครับ
นะฮะแล้วก็เป็นคนที่ เอ่อเรียกว่ายังไงดี
ตอนแรกเขาใส่เบอร์สิบเก้าป่ะ
เก้าใช่ใช่ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็เคยใส่สามสิบเก้าด้วย สิบเก้า
ช่วงแรกแรกชอบ รู้สึกว่า อืม แต่ว่าช่วงนี้ไม่ชอบแล้ว

อะไรก็ไม่รู้นะ แต่ว่าช่วงแรกๆรู้สึกแบบเฮ้ยไอตัวนี้มีทรงเว้ยชอบชอบชอบ
เคยถึงขั้นแดงเดือดแมทหนึ่งดูบอลกับเพื่อนที่เป็นแฟนแมนยู
แล้วก็ ก็ขิงกันไปขิงกันมา อ่า
ก่อนแข่งก็เลยสารภาพว่าเอาจริงรู้สึกว่าแบบถ้าแพ้ก็ได้แต่ขอ
อ๋อ โอเค นะฮะ
จริงย่านเนี่ยไม่ค่อยเป็นเรียกว่าไงดีเป็นย่านที่มีความเสื่อมโทรมนะครับ
มีความยากจนสูงในพื้นที่ที่มีความยากจนสูง
แล้วก็ เต็มไปด้วยยาเสพติด แล้วก็อาชญากรรมนะครับย่านนี้

ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายถึงความน่ารักแล้วก็ความเอาใจใส่ของเขา
ถูกเลี้ยงดูโดยคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับ
ซึ่งเธอต้องทำงานหลายจ๊อปมากๆนะครับ

มีพี่ชายพี่สาวค่อนข้างเยอะนะครับ
ครั้งหนึ่งนะครับในการให้สัมภาษณ์

อดอาหารนะครับเพื่อให้ลูกของเธอได้

เธอก็จะมักจะบอกว่ากินแล้ว
เป็นคนที่รู้อยู่เต็มอกครับว่า
คำตอบนั้นไม่ใช่คำตอบที่แท้จริง อืม ไม่ใช่คำตอบที่เป็นคำตอบอย่างแท้จริง
ในการที่จะเป็นการไว้ลายก็คือโกหกสีขาว
เพื่อให้แบบลูกๆทุกคนสบายใจกับ คำตอบนั้นนะครับ แต่ก็ การทำงานหลายจ็อบที่ว่าเนี่ยอ่า อ่า
มันก็ไม่ได้สามารถที่จะเลี้ยงดูครอบครัวได้จริงๆนะครับ ลูกหลายคนด้วยเพราะลูกหลายคนเนาะ
แล้วก็เงินก็ไม่ได้เยอะรวมกันหลายๆจ๊อปก็ไม่ได้เงินเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ
ทำให้ในบางมื้อของแรดฟอร์ดเนี่ย เขาไม่มีอาหารตกถึงท้องด้วยซ้ำ นะครับ อืม
ทำให้มาคัสแรชฟอร์ดเป็นหนึ่งคนที่เข้าใจความรู้สึกหิวโหยมากที่สุดคนหนึ่งในฐานะมนุษย์นะครับ
บอกว่าในหลายในหลายครั้งเนี่ยเขาได้รับการชักชวนจากเพื่อนๆบางคนให้ไปทานข้าวเย็นกับครอบครัวของพวกเขา
ซึ่งนั่นครับเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยลืมบุญคุณคนที่ช่วยเหลือเขาในวัยเด็กเลย นะครับ
แล้วก็ในบทความเดียวกันนะครับ แรดฟอร์ดบอกว่า
ซึ่งอันนี้เป็นบทความที่เขียนในช่วงของการแพร่ระบาดโควิดในช่วงเริ่มต้นนะครับประมาณช่วงปี สองพันยี่สิบ นะครับอืม
ซึ่งในช่วงในช่วงนั้นถ้าเราจำกันได้นะครับก็คือว่า
รัฐบาลของสหราชอาณาจักรก็คือบอริสจอนสันเนี่ยมีแนวคิดที่จะลดค่าใช้จ่ายลงด้วย การตัดงบอาหารกลางวันเด็กนะครับ อืมอืม
ก็ออกมาต่อต้านนะครับแสดงจุดยืนว่า เรื่องนี้มันไม่ควรที่จะต้องตัดงบ
เพราะในตอนที่แรดฟอร์ดเป็นเด็ก เขาก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้สวัสดิการอันนั้น ในการยังชีพ
แล้วก็ ถ้าหากรัฐบาลตัดงบส่วนนี้ลงไปนะครับ นั่นหมายความว่าเด็กๆอีกจำนวน หนึ่งจุดสาม ล้านคนจะต้องหิวโหย
ไม่มีอาหารตกถึงท้อง แล้วเด็กเหล่านั้นจะใช้ชีวิตต่อไปอย่างไร อืม
เพราะว่างบอาหารกลางวันของเด็กเนี่ยถ้าถูกตัดไปเด็กก็จะไม่มีกินในมื้อนั้นๆแล้วเขาจะไปหาได้ยังไงอันเนี้ย
มันเป็นสิ่งที่แรดฟอร์ดพยายามที่จะบอกกล่าว แล้ว ก็ใช้จุดยืนของเขาในการเป็นนักฟุตบอลชื่อดัง อืม
ในการนำเสนอปัญหานี้
ก่อนที่ในท้ายที่สุดครับรัฐบาลของสหราชอาณาจักร ก็จะยอมรับฟังเรื่องนี้นะครับ
แล้วก็กลับมาคงนโยบายการแจกอาหารฟรีให้กับเด็กๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ในการออกมาเรียกร้องเพื่อเด็กๆของแรดฟอร์ดในครั้งนั้นครับ
ทำให้เขาได้มีโอกาสสร้างบทสนทนากับชายคนหนึ่งนะครับ
ชายคนที่ ใครทุกคนที่เป็นลูกน้องของเขาจะเรียกว่าเจ้านายตลอดกาล อ่า นะครับ อืม
วันหนึ่งครับมือถือของแรดฟอร์ดดังขึ้นครับ
มันเป็นเบอร์ที่เขาไม่คุ้น อืม เป็นเบอร์แปลก
เพียงแต่ว่าปลายสายที่พูดออกมาครับเป็นคนที่เขา จำสำเนียงการพูดได้

สิ่งที่แรดฟอร์ดทำมันเป็นสิ่งที่เขาภาคภูมิใจมาก นะครับ
เขาดีใจที่ได้เห็นแรดฟอร์ดใช้ตำแหน่งแห่งหน
ในฐานะการเป็นนักฟุตบอลระดับพรีเมียร์ลีก
ต่อสู้เพื่อคนยากจนและผู้ด้อยโอกาส
ซึ่งเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันก็เป็นคนที่มาจาก working class เหมือนกัน
ที่บ้านเขามาจากอู่ต่อเรือแล้วก็ใช้ชีวิตในวัยเด็ก
ก็ค่อนข้างแร้นแค้นระดับหนึ่งอยู่เหมือนกันนะครับ เข้าใจเหมือนกัน
ใช่เขาก็ต้องต่อสู้ชีวิตมาไม่น้อยนะครับ
นั่นคือสิ่งที่ทำให้ เซอร์ อเล็กซ์ เฟอร์กูสันภาคภูมิใจ
กับการกระทำครั้งนี้ของแรดฟอร์ด
ด้วยเหตุการณ์นี้ครับจึงทำให้แรดฟอร์ดได้รับการเสนอชื่อ
ให้ได้รับเครื่องราชอิสริยพรอันวิเศษยิ่ง แห่งจักรวรรดิบริติช

ยังไม่ถึงนะยังไม่ถึงถ้าเข้าใจไม่ผิดยังไม่ถึงนะครับ
นั่นมันเควินเดอบรอยเนอร์นะฮะหมั่นไส้หมั่นไส้เก่งเหลือเกินช่วงนี้ นะครับ
ถ้ามาทรงเนี้ย อยู่ข้างหลังแน่นอนไม่แน่แน่นอนถ้าถามคำถามนี้ ไม่ใช่กองหน้าไม่ใช่ปีกใดๆ แน่นอนคือ อืมไม่ใช่กองหน้า ใช่ใช่ อ่า
คือแล้วก็คงกลางคงไม่ใช่คงอยู่ข้างหลังอ่าไปไม่เซนเตอร์ก็โกอะ
ใช่ครับคือต้องบอกว่านักฟุตบอลจำนวนมากนะครับ อืม
เขาไม่ได้เริ่มต้นในตำแหน่งที่เราเห็นตอนที่เป็นอาชีพเป๊ะ นะครับอืมอืม
คือตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ อืม โดยขวัญใจในวัยเด็กของเขาก็คือทิมฮาวเวิร์ด อืม อ๋อ
ทีมฮาวเวิร์ดก็เคยเป็นผู้รักษาประตู ของแมนยูเต็ดอยู่หลายปีนะครับ ยุคนึง
ดีด้วยนะยุคยิ่งใหญ่ประมาณนึงอะ

แล้วก็เมื่อตำแหน่งการเล่นเปลี่ยนไปครับ

มันเอาใจหรือเปล่า มันจะไม่ชอบทีมอื่นบ้างเลยหรือไงวะ

แต่ปัญหาก็มีอยู่นิดหน่อยนะครับแต่มันไม่ใช่ปัญหาในสนามแต่มันเป็นปัญหานอกสนามนะครับ
เขาไม่ไม่ใช่เขาเกเกเรอะไรนะครับอันนี้ บอกก่อนก็คือว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเพราะว่าคุณแม่ของเขา ต้องทำงานหลายจ็อบ อืมอืม อ่า อ่า

คือปล่อยเอาไว้ไม่ได้อะ มันเก่งขนาดนี้แล้วครับมันก็ต้อง ต้องไปให้ไปต่อนะครับ ให้ไปต่อ อ่าอ่า อ่าอ่า อ่า
พรสวรรค์สูงกว่าปอป็อกบาหลายเท่า ซึ่งป็อกบาก็ยอมรับด้วยแต่ ว่ามีปัญหา สภาพจิตใจทำให้เขาไปได้ไม่สุดในวงการฟุตบอล นะครับอืม อืมอืม
เออเออน่าสนใจนะคนนี้ เพราะว่าเรื่องเขาค่อนข้างที่จะดราม่าดรา ม่าเยอะเลยแหละ จริงๆอืมนะครับ อ่า อ่า
เรียกว่าเขาอยู่ในเรดาร์ของการเป็นยอดนักเตะมาตลอด ก่อนที่เราจะรู้จักเขาในฐานะที่เป็น นักเตะดาวรุ่งที่ได้รับโอกาสในการลงสนามในยุคของลุยฟานฮาวซะอีก นะครับอืม
ใช่แต่หมายถึงว่าเขาเขาได้มาเล่นชุดใหญ่ ใกล้ๆ ใช่
จำได้ว่าแบบไอ้สองตัวนี้มาคู่กัน
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็แอบนั่นแหละตั้งจริงผมชอบตั้งชอบเขาตั้งแต่ตอนนั้น
ครับผม คือคือเมื่อกี้เหมือนที่แซวไปอะพี่บอยคือรู้สึกว่าไอเด็กคนนี้หน้าตามันดูแบบขี้โกงดีอะดูมันเป็นเหมือนตัวร้ายในหนังอะ อ๋อ แต่เวลาเขายิ้มเขาดูแบบ ใจใสอ่าอ่าอ่า
ซื่อนะ เขาดูแต่แต่เราไม่รู้มีความรู้สึกมันเหมือนแบบพวกตัวโกงในหนังในหนังแบบพวกซีรีส์อเมริกา เออเออเออก็เลยแบบไอไอตัวนี้มันมา อ๋อแบบร้ายลึกอะไรอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
น่าจะไม่ธรรมดา จริงๆจริงๆชอบทั้งคู่นะคู่นั้นมาซิยาวก็ชอบมาซิยาวรู้สึกแบบ เด็กคนนี้มันน่ากลัวใส่ตรงใส่
ตาเวลา มันลงเล่นอะไรเงี้ย เออแต่ก็เหมือนจะไม่ได้ไม่ได้เอา เออเออนะฮะ

ที่จะเอาเงินก้อนแรกไปจำนอง บ้านที่เขาอยู่มาตั้งแต่เด็กนะครับ
เอาไปจ่ายค่าจำนองดิ ใช่ไหม อ่าอ่า อืมใช่ ใช่ใช่ คือถ้าถ้าจำไม่ผิดตอนเนี้ยบ้านหลังเนี้ยก็ยังเป็นของแรดฟอร์ดนะแต่ว่า ปล่อย อ่า
เช่าไปแล้ว ปล่อยเช่าไป เก็บไว้เก็บไว้ครับเขาเขาเก็บไว้ อ๋อ เก็บไว้เนาะ
มันไม่ใช่แค่เรื่องของครอบครัวแล้วก็ การตั้งใจที่จะให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่แรชฟอร์ด มีความตั้งใจเป็นพิเศษก็คือ เมื่อเขาเป็นนักเตะที่โด่งดังได้แล้วนะครับ อืม

พูดในสิ่งที่มันไม่ยุติธรรมอะ เออเรียกร้องความความเท่าเทียมให้มันเกิดขึ้น
แม้ว่าจะได้สักนิดสักหน่อยก็ยังดีเขาก็ขอเป็นปากเป็นเสียงให้กับ คนส่วนนี้นะครับ
ซึ่ง เอ่อเราก็เห็นได้แล้วจากการที่เขาออกมาเป็นปาก
อย่างเรื่องของอาหารกลางวันเด็ก อืมนะครับอันนี้ก็ถือว่าเห็นได้ชัดเจนอยู่แล้ว
แต่ว่าในเรื่อง เล็กๆเขาก็มีความน่ารักของเขาอยู่เหมือนกัน
ของแรดฟอร์ดนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องของเพื่อนของแรดฟอร์ดคนหนึ่งนะครับ อืม อืม
ซึ่งต้องบอกว่าผมอ่านเรื่องนี้ของเขาแล้วแล้วก็บอกว่าเฮ้ย
แต่ว่าไม่ได้แจ้งเกิดในฐานะนักเตะอาชีพนะครับ ใช่
ทำให้เส้นทางอาชีพของเขาเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนผันไป นะครับ อืม
ก็คือถูกปล่อยตัวในช่วงปี สองพันสิบแปด นะครับ เมื่อถูกปล่อยตัวไปแล้วก็ต้องทำงานใหม่
ซึ่งงานที่ว่าก็คือการเป็นกรรมกรในไซต์ก่อสร้าง อืมนะครับ โอ้
แล้วก็ด้วยความผิดหวังจากการที่ไม่ได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพเนี่ยส่งผลให้ชาลีสกอตเป็นโรคซึมเศร้า อืม อืม
แล้วก็เคยคิดจะฆ่าตัวตายหลายต่อหลายครั้ง นะครับ เรื่องนี้สกอตเล่าให้ฟังนะครับว่าอืมอืมอืม
เมื่อแรดฟอร์ดรู้ครับว่าเขามีความคิดจะฆ่าตัวตายนะครับสิ่งที่เขาทำก็คือการโทรหาเพื่อนเก่าคนนี้นะครับ
เขาพยายามติดต่อพูดคุยกับชาลีสกอต หลายต่อหลายครั้งใน ในแต่ละสัปดาห์นะครับ อืมอืม อืมอืม
เพื่อให้ชีวิตของเพื่อนคนนี้ยังกลับมาอยู่ในเส้นทางแล้วก็ เรียกว่ายังไงดี
รักษาชีวิตเพื่อนคนนี้ให้อยู่กับเขาต่อไป อืม เพราะเขาก็เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่ เด็กนะครับ อ๋ อ อืม อืม
สกอตบอกว่าแรดฟอร์ดยินดีช่วยเหลือเขาทุกอย่างอย่าง เต็มที่นะครับคืออยากได้อะไรก็บอกมา อืม
จะให้ไปหาก็ได้หรือจะมาอยู่ด้วยกันก็ไม่มีปัญหามาได้เสมออะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นคนดีขึ้นมาจริงๆ เฮ้ยใช่ นะครับ แล้วก็ด้วยเขาเรียกอะไร ด้วย ความเอาใจใส่
ความรักเพื่อนของแรดฟอร์ดนะครับ ส่งผลให้ชาลีสกอตกลับมาเล่นฟุตบอลได้อีกครั้งหนึ่งครับ อืม อืม
เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นลีกใหญ่หรือลีกสำคัญอะไรมากแต่ก็คือกลับมาเล่นฟุตบอลได้โดยไปเล่นฟุตบอลอาชีพอยู่ที่พรีเมียร์ลีกฮ่องกง นะครับ อ๋อ
ชื่อทีมผมอาจจะอ่านผิดนะครับแต่ก็ขออ่านว่าคิชชี่เอฟซีคิดฉีอ๋ออ๋อเหรอคิชฉีเอสซีโอ้สุดยอดอ่า
กำลังจะเจอบางกอกกลาส กำลังจะเจอ อืม
จี ก็จริงจริงพี่ดูอยู่แล้วไงหมายว่าดูดูบอลพวกพวกนี้อยู่แล้ว

มันก็น่าจะเป็นเรื่องแบบ คือเรานึกถึงเวลาเป็นเราดิ
เราเตะบอลมาด้วยกันแล้ววัน วันหนึ่งเพื่อนคือแบบคือคนคือสตาร์ของวงการฟุตบอล ใช่ใช่ใช่
เป็นเพื่อนกัน อ่าใช่ใช่ชาลิชาปุยกับนักเตะกวนเบลเยียมใช่ไหม
ใช่แล้วก็อย่าง ดิโอโก้หลุยซันโต้เนี่ย
ก็เป็นเพื่อนสนิทกับกับเนม่าในช่วงที่ที่เล่นเล่น บราซิลยุคยูสิบเก้าด้วยกัน
อย่างเงี้ย เออมันก็จะมีเขาเรียกอะไรอะมีความแบบ เออสนุกดีเหมือนกันนะแบบ เออ ใช่ใช่
จะมีความแบบมองอะคือนึกถึงเราเป็นเรามองแล้วเห็นเพื่อนแบบ
โหนี่คือสุดสุดในสาย อ่า

เป็นเรื่องของ เรียกว่าไงดี
เป็นนักเตะที่ชื่อจิมมี่ดันนะครับ
อันนี้เป็นเรื่อง ปนน่ารักน่ารักนิดหนึ่ง นะครับ อืม
คนนี้ก็เป็นหนึ่งในเพื่อนสนิทของแรดฟอร์ด
คนนี้สนิทมากอีกคนนึงเลยฮะ
น่าจะเจอกันบ่อย น่าเจอกันได้บ่อยด้วย อ่า
ซึ่งก็ถ้าทีมมันโอเคมันก็อาจได้เจอกันในพรีเมียร์ลีก
จิมมี่ดันถ้าจำไม่ผิดเขาน่าจะเคยเล่นให้กับเบอร์ลี่
เขาบอกว่าตอนสมัยเด็กเนี่ยแรดฟอร์ดเป็นหนึ่งในนักเตะ academy ที่
หนึ่งในนั้นก็คือรองเท้าฟุตบอล อ่า
รุ่นอาจจะไม่มีความสลักสำคัญมากแต่สำคัญเรื่องของสี
แรชฟอร์ดก็เป็นนักเตะที่ได้แบบได้รองเท้าสีม่วงสีเหลืองสีชมพูโน่นนี่นั่นนะครับ อ่า
แต่ว่าเขาเลือกที่จะไม่ใส่รองเท้าสีสันเหล่านั้น อืม
คือมันเคยเป็นกฎเหล็กยุคเซอร์อเล็กแต่ว่ายุคหลังอะเหมือนจะ เบาลง อะเบาลง
แต่ว่าเพื่อนนักเตะจำนวนมากเขาก็ยังใส่สีดำอยู่ อืม
แรดฟอร์ดด้วยความที่ไม่อยากที่จะแปลกแยกจากเพื่อนอยากอยู่ในกลุ่ม เดียวกัน น่ะ อ่า อ่า อ่า
เขาเลยไม่ใส่รองเท้าสีสันเขาเลือกจะใส่สีดำตามเพื่อน
ซึ่งอันนี้เมื่อกี้พอพอพูดเริ่มต้นมาเราอมยิ้มเลย
เราก็จะไปดอยของมันนั่นแหละ อะไร เออใช่

เพราะว่าจริงไอ้พวกอ่าอย่างเมื่อก่อนตอนเล่นเล่น wakeboard เงี้ย เพื่อนที่เป็นแบบตัวทีมชาติอะไรเงี้ย เขาได้สปอนเซอร์มาครับ เออ
ใช่ เราก็ไปดอยเสื้อชูชีพไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะได้มาเยอะ
เขาก็แจกจ่ายไปเรื่อย คือ คือเขาก็ใส่คนเดียวไม่หมดอยู่แล้ว เขาก็ แจกจ่าย ใช่ใช่เขาแจกจ่ายไปอยู่เรื่อยอยู่แล้วครับ อ่า อ่ามันใส่คนเดียวไม่หมดอยู่แล้ว
เรื่องสตั๊ดเนี่ยเป็นเรื่องตลกมาก เมื่อประมาณอะหลายปีมาแล้วเราก็
สีส้มสีเขียวบ้าบอเลย ยากยาก
คือคือเรารู้สึกมันใส่ยาก เออเราไม่ได้บอกไม่สวยนะ แต่เราใส่ไม่ไม่เข้า มันสวยแหละ เออ
เคอยู่ทุกวัน นี้ยังอยู่วางอยู่หน้าบ้านหมา ไม่คาบไปก็บุญละ ไม่ได้เตะบอล อืม ไม่ ได้ใส่
ยากยากแต่ยากช่วงนี้ นะฮะ นะครับ เออ อะไปถึงไหนแล้วเนี่ยเรา
แล้วก็ถ้ามาจากไอร์แลนด์เนี่ยมันก็ห่างจากสหราชอาณาจักรอยู่ประมาณนึงเหมือนกัน เออ มันก็ห่างกันอยู่ประมาณนึงเหมือนกัน อ่าอ่าอ่า อ่า
โดยที่คือด้วยความที่มาจากไอแลนด์มันไม่มีเพื่อนอยู่แล้ว
แล้วก็ไปเรียนด้วยกันว่ากันง่ายไปเรียนด้วยกัน
ไปใช้ชีวิตด้วยกันไปเตะบอลด้วยกัน เรียนหนังสือก็เรียนด้วยกัน
อยู่ก็อยู่ด้วยกันก็คือแบบแทบจะตัวติดกันเลยนะครับ

แต่ว่ามีช่วงหนึ่งครับที่ดันจะต้องไปผ่าสะโพกตอนอยู่ประมาณสิบหกปีนะครับ
ซึ่งสำหรับเด็กอายุสิบหกมันค่อนข้างแย่นะ

ใช่ต้องผ่าแล้วใช่ไหมหนึ่งใช่ไหมสองคือไม่ได้เตะบอล
พอไม่ได้เตะบอลมันก็เหมือนอยู่แยกจากเพื่อนไปอีก
แล้ว ไม่ได้เตะบอล เอ่ออยู่ห่างจากเพื่อน ไม่ได้อยู่บ้านเกิดตัวเอง อืม อ่า

แล้วเด็กอายุสิบหกที่ต้องมาเผชิญโลกกว้างแล้วปัญหาที่ตามมาคือโฮมซิก
เขาก็เกิดอาการโฮมซิก แต่ว่า เรียกว่ายังไงดี
แล้วอาการบาดเจ็บไอ้ตรงสะโพกที่เขาที่เขาเจ็บเนี่ย อืม

ก็คือสองเดือนเนี่ยก็คือเดินด้วยรถเข็น
อีกสองเดือนคือใช้ไม้ค้ำ

คือนั่นแหละมันก็ทำให้ทำให้เขาก็เหมือนมีระยะห่างกับฟุตบอลไป
ก็แบบ พยายามที่แบบมารวมกลุ่มอืม
พยายามดึงเพื่อนมาแบบอยู่ด้วยกันตลอดเวลา
เพื่อไม่ให้เพื่อนรู้สึกแย่ไปกว่านี้
มันคงเป็นภาพที่แบบตลกตลกในถ้าเรามองย้อนกลับไปอะฮะ
เรียกว่าไงดีเป็น ครั้งหนึ่งในชีวิตมีซูเปอร์สตาร์ในอนาคตมาช่วยเข็นรถเข็นให้อะไรเงี้ยเออ
นะครับ อวดได้อวดได้อวดได้อะอวดได้

เหมือนที่พี่ตะพูดตั้งแต่ตอนต้นว่า ไม่รู้เป็นอะไร
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นมันจะบอกเป็นความลับใช่ไหม
มันก็เป็นความลับแล้วก็มันเป็นเรื่องที่อยู่ภายในสโมสร
มันไม่ได้ฟอร์มตกพี่บอย มันไม่ได้เรียกว่าฟอร์มตก
แต่มันเรียกว่าไม่คงเส้นคงวา ใช้คำนี้ดีกว่า
คือเขาเขาไม่ได้ถึงขั้นเล่นเล่นไม่ได้เรื่องแต่เขาไม่สม่ำเสมอ
อาจจะด้วยอะมันมันแน่นอนอะมันคงเล่นไม่คงเส้นคงวาก่อนถึงไม่ได้ลงเนาะ อืม
แล้วพอยิ่งไม่ได้ลงเนี่ยมันก็ทำให้แบบมัน ลูกที่คิดว่าปกติมันควรจะดีควรจะได้เนี่ย มัน อืม
ในยุคนี้นะ รู้สึกว่าแบบเอ้ยเนี่ยไอคนเนี้ยควรเชียร์ อ่ายุคนี้ใช่ไหม
แต่ช่วงหลังก็เริ่มหงุดหงิดกับมันเหมือนกัน ยิ่งดูยิ่งแบบ ฝืนใช่ไหมฝืนฝืนเล่น นะฮะ นะครับ
อันนี้เป็นมุมมองของพี่ตะก็คือว่า ในเรื่องนี้ครับคนที่พูดได้อย่างน่าสนใจก็คือ
คือแบบเฮ้ย คือคุณเด็กเกินไปโดยที่คุณไม่รู้ใช่ไหมว่าปูมหลังของวิเอร่าคือใคร
นี่มันฉากเสี่ยงตายในหนังชัด เออคือ โอ้ยคุณไปเล่นกับไฟ

เวียร่านะ เว้ย เขา เตะคนขาหักมาแล้วมึง

ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือน คนที่ไม่เป็นมวยไปต่อยไปต่อยมวยขาวอะ
เอล่า โอ้โหเวลานี่น่ากลัวมาก
ตลกมากเลยแบบอะไรของมันวะ
แล้วก็หวังว่าจะพยายามดึงจังหวะเดิมของตัวเองกลับมาให้ได้นะครับ
ซึ่งอันนี้ ผม เดานะใช้คำว่าเดานะ
ในบางครั้งเนี่ย คุณก็ต้องการใครสักคนในแคมป์ของทีม
เพื่อที่จะคอยย้ำเตือนตัวเอง

อันนี้ลิโอบอกว่าทั้งหมดนั้นไม่ได้หมายความว่านักเตะระดับสูง
อ่าเข้าใจคือมันเป็นมันเป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติของมนุษย์ เลยใช่ ใช่คือเราจะไม่เห็นจุดอ่อนของตัวเองจนกว่าจะมีใครมา บอกอะไรอย่างเงี้ยว่ามัน เป็นธรรมชาติของมนุษย์เลยเรา รู้สึกว่าเป็นอย่างนั้น อะมาบอก
แล้วคนมาบอกต้องเป็นคนที่เราเชื่อด้วยนะ ใช่ใช่ใช่
เขาก็เห็นจุดอ่อนเขาไม่เห็นจุดอ่อนของตัวเองเหมือนกัน
จนกระทั่งคาลอสเคยลอสซึ่งเป็นผู้ช่วยของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยเป็นคนชี้ให้เห็นว่า
เฮ้ยลีโอคุณน่ะ วิ่งน้อยเกินไป คุณต้องวิ่งมากกว่านี้ อืม
ซึ่งลีโอบอกว่าไอ้รายละเอียดเล็กน้อยเหล่านี้ที่โค้ชเขาบอกเราอะ
เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจในผลงานต่อไป
คือมันเป็นรายละเอียดปีกย่อยเล็กที่อาจจะมองข้ามแต่มันมองข้ามไม่ได้
เรื่องของการวิ่งก็สำคัญคือทีมที่วิ่งน้อยอะ โอกาสแพ้มันก็มีสูงนะ อืม
ถูกถูก ตอนที่คาร์ลอสเครอสบอก ริโอเฟอร์ดินานด์น่าจะมีสองคนแอบฟังอยู่เออ อืม
ใครครับ โอ้ ก็คือเอ็นเอ็นโกโลกองเต้กับเจมส์มิล เนอร์
อันนั้นคือย้อนย้อนอดีตไปฟังเลยใช่ไหม คือแบบโอ้โห

คือมิวคือกองเต้อะมันยังไม่เท่าไหร่นะ
เพราะอายุมันก็เพิ่ง ต้นๆใช่ไหมใช่
แต่มิลเนอร์เนี่ยคุณจะเลขสี่แล้วนะ
มิวเนอร์ที่ดูแมทล่าสุดอะคือ
ไอเล่นก็ไม่ค่อยดีมากแต่ เอาแรงจากไหนมาวิ่งวิ่งเยอะ
แล้วอายุมากกว่าชาวบ้านชาวช่องในสนามเลยนะ
มิลเนอร์อายุเท่าพี่อะ สามสิบ สามสิบ

ในเวลาเดียวกันครับก็ยังไม่แน่ใจว่าตอนนี้

กำลังรอว่าจะพูดคุยกับ

ตอนที่เราอัดอยู่ตอนเนี้ยก็คือวันเสาร์ที่

นะครับเออเราอัดก่อนเลือกตั้งเนอะ

ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งการเล่น

สิ่งนี้มันจะต้องเป็นสิ่งที่ต้องพูดคุย

ในไม่อีกไม่กี่วันข้างหน้านี่แหละ

ใช่ใช่ใช่เหมือนกับวันนั้นที่เขามี
เลี้ยงเหมือนฉลองในสนามเลยใช่ไหม ก็แค่นั้น

นั่นหมายความว่าฟุตบอลโลก สองพันยี่

แล้วกองหน้าอังกฤษตอนนี้ก็ตุ้มตามกันเหลือเกิน

เลือกเยอะมากเห็นเลยว่าไม่อะ

เลือกไม่ถูกอะ อะ เงี้ย อืม นะครับ ก็เรียกง่ายๆว่าตอนเนี้ยเส้นทาง
การค้าแข้งในฐานะนักฟุตบอลอาชีพของมาคัสแรชฟอร์ด
กำลังอยู่บน ทางแยก ความรถ ชายที่สำคัญอะเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อ เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อ
หัวเลี้ยวหัวต่อเพราะว่า ว่าจะไปทางซ้ายทางขวาหรือจะไปตรง อ่าก็ต้อง
คุยกับกับ นายใหม่ นายใหม่แต่รู้สึกว่า เออนายใหม่ไอเราท่านในฐานะคนคนชอบแรดฟอร์ดนะ ก็รู้สึกว่า นายใหม่น่าจะพอโอเคกับเขานะ จากจากแนวทางการเล่นหรืออะไร เทนฮาก นายใหม่ นะครับ อืม อืม
ก็อยู่ที่ฟอร์มเขาแล้วล่ะ อืมนะครับ
นั่นก็เป็นเรื่องราวของมาคัสแรดฟอร์ดนะครับ
เป็นหนึ่งในนักเตะแมนยูที่ผมออกปากว่าผมชอบเลยนะ เออคนนี้ อืม
คือคืออย่างที่บอกอะเรารู้สึกรู้สึกชอบ character รู้สึกแบบนี่มันคือตัวร้ายตัว ร้ายในหนังอืม
ตัวร้ายที่ยิงลิเวอร์พูลอะไรอย่างเงี้ย เออ
แล้วก็ เวลาเล่นเราก็ชอบดูคือทรงมันแบบตัวผอมๆเก้งๆก้าง

เร็วแล้วก็ ตาเตอดูมีความแบบ ออกแขกหน่อยอะ
หน้าตาจะมีดูมีความเป็นแบบ เออดูเป็นตัวร้ายได้ไม่แปลก
แล้วก็รู้สึกว่าเออเนี่ยคาแรคเตอร์นี้แม่งเท่
แล้วก็พอลงไปเล่นเรารู้สึกว่ามันน่าสนใจ
แล้วตอนนั้นมันก็ไม่ได้เป็นแบบ ยุคที่น่าหมั่นไส้ขนาดนี้
ตอนนี้มันเริ่มหน้าหมั่นไส้แล้วไอ้แรดฟอร์ดเนี่ยนะครับแต่ก็ก็ยังคงเอาใจช่วยอยู่
นะครับก็อยากอยากให้เห็นกลับมาเล่นเป็นในช่วง top form เหมือนเดิม คือจริงๆมันอาจจะไม่ใช่แค่ตัวเขา คือก็ ต้องยอมรับว่า แมนยูช่วง ครับอืม สภาพทีมด้วย
สภาพทีมหลังจากนั้นมันแบบ โอ้ เละเทะเลย มันจิตใจมันไม่ ได้ อืม
แล้วก็ตัวแรดฟอร์ดเองมันก็ฟอร์มไม่ดีก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว
แล้ว อ่าแล้วพอมันโดนทั้งทีมมันก็ไม่แปลกที่จะเป็น นะครับก็อะ ใช่
เอาใจช่วยทั้งแฟนแรดฟอร์ดแฟนแมนยูแล้วกัน

เพราะปีหน้าเราก็คงในฐานะเด็กหงก็น่าจะหมดโอกาสแซวแล้ว

สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องลากันไปก่อนเท่านี้นะ
ยังไงก็ฝากติดตามเรากันเหมือนเดิมนะครับ
หรือในเว็บไซต์ของเรา

อี พี จะสี่สิบเข้าไปแล้ว นะ ใช่ครับ
ก็ปากันไป โอ้เยอะอยู่นะพี่ บอยนะครับก็ เยอะครับเยอะ
ก็ยังคงจะดำเนินการต่อไปเรื่อย
แต่อาจจะมีตกหล่นบ้างเล็กน้อย
ตามภาระงาน ตามภาระงานอาจจะมีหลุดบ้าง
แต่ก็จะพยายาม ทำให้มันต่อเนื่องทุกสัปดาห์นะครับแล้วก็
เป็นข่าวดีวันนี้เรากลับมาอัดกันในสตูแล้ว ใช่
เริ่มมีการได้ขยับขยายเข้ามาบ้าง

แต่ก็ ได้เข้ามาในออฟฟิศกันบ้างนะครับ
คุณภาพเสียงใดๆก็น่าจะชัดเจนขึ้นนะครับ

พี่ปอยเอ่อพี่บอยสปอยหน่อยนึง

สวัสดีครับ Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ